คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะคือแม่เนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรม
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายอายุสิบห้าปีนะคะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ถูกตำรวจสายตรวจสพพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ขับรถไล่ตามคือลูกชายก็หนีแหละก็ขับเร็วอะ
ตำรวจก็ไล่ตามแบบเร็วแต่ลูกชายเนี่ยพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่ข้าง
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เด็กหญิงที่มาด้วยเนี่ยก็บาดเจ็บแต่เจ็บหนักเลย
คุณแม่ก็เลยถามว่าอันนี้เจ้าหน้าที่คือทำเกินกว่าเหตุไหม
แล้วเจ้าหน้าที่ควรจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ แต่ลูกอะหนีหนีตำรวจ หนีจริงแล้วก็อายุแค่สิบ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มันขี่ไม่ได้อยู่แล้วไงเนี่ยค่ะ
ก็เลยอะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยว่ายังไงดีแต่คุณแม่บอกว่า
ก็คืออยากจะได้ความเป็นธรรมจากตำรวจด้วยครับอันนี้ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ
เด็กชายอายุสิบห้านะคะขี่รถจักรยานยนต์
ตีสามสิบห้าเช้าวันที่สองมีนาคมอะค่ะครับ
รถจักรยานยนต์ก็เสียหลักไปชนกระบะที่จอดข้างทาง
เด็กชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาบาดเจ็บ
เด็กหญิงอายุสิบห้าอีกสองคนที่ซ้อนท้ายมาก็สาหัสคือมากันสามคนด้วย
ตำรวจสองนายลงมาจากรถมาดูอาการเรียกกู้ภัยมาช่วยนำเด็กทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
นี่นะคะคือคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด เห็นไหมคะตำรวจลงมาจากรถ แล้วก็มาดู
เวลาที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันจะมีความเห็นเป็นสองฝ่ายเสมอ
แต่ทีนี้ค่ะแม่ของเด็กที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะคุณแม่อรวรรณเชิดชูอายุสี่สิบ
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากจะขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมให้หน่อยได้ไหม
คุณแม่บอกว่าตอนนี้แม่กังวลใจกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
รับว่าลูกชายแม่ก็ผิดแหละที่หนีตำรวจ
ก็ผิดแหละอายุไม่ถึงขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนสามกันมา
แต่ตำรวจก็ไม่น่าจะโอ้โหจี้ตามไล่ตามจนเร็วขนาดนั้น
จนเกิดอุบัติเหตุขนาดนั้นหลังเกิดเหตุ
แม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าสองคนที่ซ้อนมาด้วยค่ะ
ที่เขาเจ็บด้วยอะค่ะก็มาร้องขอค่ารักษาพยาบาลจากคุณแม่อรวรรณเนี่ย
เพราะว่าลูกชายแม่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไง
ว่าก็ลูกชายแม่ผิดพาไปประสบอุบัติเหตุ
แม่ของน้องผู้หญิงสองคนก็มาเรียกร้องเอากับแม่ด้วย
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะหาเงินไปชดใช้ยังไงอะค่ะ น้องกลัวที่ไม่มีใบขับขี่
กับป้ายทะเบียนแต่ทำไมไม่เรียกน้องดีๆหรือว่าทำให้มันดีกว่านี้กับการที่ตบรถน้องเข้าไปชนน่ะถ้าน้องคอหักหรือว่าพากันตายหมดจะทำยังไง และทางแม่น้องกับรถกระบะที่จอดและน้องไปชนก็จะเรียกค่าสินไหมค่านู่นค่านี่ทำวันละสามร้อยสิบบาทจะไปเอาตรงไหน ก็เลยบอกมินยอมนะลูกคือเหตุเกิดมาไงก็ต้องยอมแล้ว มีกล้องอย่างเงี้ย
อยากจะขอวอนสื่อมวลชนและคนที่ดูหน่อยว่าน้องผิดคนเดียวเต็มเหรอ
อืม ลูกชายของคุณแม่อรวรรณที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
อายุแค่สิบห้าเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวงานวัด
สมุทรปราการนี่แหละ ขากลับเห็นฝ่ายหญิงเขามากับเพื่อน
เกิดอุบัติเหตุรถล้มก็เลยเข้าไปช่วยจะพาไปส่งโรงพยาบาล
นี่คือสาเหตุที่มีเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าซ้อนเข้ามาอีกสองคน เพราะ เขาช่วย
เขาบอกว่าเขาช่วยจะพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้รถล้ม แต่ไปเจอรถตำรวจ
เปิดสัญญาณไฟขับตามหลังมาแล้วขับมาแบบเหมือนกับไล่ชนไล่เบียด
รถจักรยานยนต์ของน้องก็เลยเสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดข้างทาง
ตัวน้องผู้ชายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มีรอยถลอกตามตัวเต็มเลยนะคะ
ส่วนเด็กผู้หญิงที่ซ้อนท้ายคนนึงเนี่ยเลือดข้างในสมอง อีกคนนึงขาหักค่ะ
ผมไปเจอไอ้ผู้ชายที่ล้มกับเพื่อนเขาอะสาหัสเลยแบบเลือดเต็มไปหมดเลยผมเลยช่วย
ผมเลยพออุ้มผู้ชายขึ้นรถเสร็จผู้หญิงก็เลยมาขึ้นกับผมเพราะเพื่อนเขาบอกว่ามาขึ้นคันนี้เดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
พอผมกำลังออกเพื่อนของไอ้ผู้ชายที่รถล้มด้วยกับผู้หญิงมากันบานเลยพี่
พอมาปุ๊บตำรวจเลยเปิดไฟสูงสาดลงมาเลยพี่แล้วเขาเห็นผมอะอยู่คันสุดท้ายอะพอพวกนั้นมันออกไปหมดแล้วมันเห็นนะพี่
พอเราพักนึงเขาขี่มาจ่อจ่อตุ่มเลยอะแบบจะบี้ผมไม่ได้อะ ใช่พี่
แล้วผมก็เลยขับไปแบบเริ่มบิดขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยทีนี้เขามาตีคู่กับผม
แล้วก็ปาดผมเข้าซ้ายเลยแต่ผมหักออก แล้วก็ปาดปาดปาดผมอยู่งั้นเลย
จนมาถึงตรงที่ผมชนเขาชนตูดผมก่อนแต่ไม่ล้ม
ทีนี้เขาเลยปาดผมเข้าหาท้ายกระบะเลย แล้วก็กระเด็นกันเลย
ทีนี้ค่ะเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีอีกสองคนที่ซ้อนมา
แล้วก็คนนึงเลือดข้างในสมองอีกคนนึงขาหักเนี่ยค่ะ
นี่ทีมข่าวของเราขออนุญาตทางครอบครัวแล้วขออนุญาตทางโรงพยาบาลไปคุยมานะคะ
คือก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะเด็กผู้หญิงทั้งสองคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คนแรกที่ขาหักยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลผ่าตัดขาไปครั้งที่สองแล้วอะค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวน้องผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็ขี่เร็ว
ตำรวจที่ขับรถไล่ตามก็ขับเร็วแล้วก็ทั้งเบียดทั้งมาตัดหน้าด้วยอะค่ะ

แล้วยังไงต่อครับเล่าให้ฟัง
กลางแล้วทีเนี้ยไอ้ ตำรวจเขาก็แบบแบบมาจี้ตูดอะค่ะ
แล้วเนี้ยไอ้เขาก็แบบยังไงเขาก็แบบ หนูก็ พยายามตัดหน้าค่ะ
พยายามตัดหน้าให้ได้ค่ะ หลายรอบมากค่ะ จี้ตูดแบบเหมือนจะชนให้ได้อะค่ะ

อะไรประมาณ ใช่ค่ะ จนครั้งสุดท้ายนี่คือตัดหน้าเลย ใช่ค่ะครั้งสุดท้าย
ก็ตัดหน้าแล้วพวกหนูก็เลยล้มมาเลยค่ะ
ส่วนเด็กผู้หญิงอีกคนนึงผ่าตัดสมองนะคะเพราะว่ามีเลือดข้างในสมอง
แต่ว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับน้องเขาบอกว่ายังเจ็บที่หัวอยู่เลย
แล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะแม่ของเด็กผู้หญิงบอกว่าคือแม่เอง
ก็ไม่ได้จะเรียกร้องอะไรมากแต่อยากจะให้แม่ของเด็กผู้ชายอะ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์หรือไม่ก็ตำรวจก็ได้
ช่วยเรื่องของค่ารักษาพยาบาลได้ไหม
เพราะว่าค่ารักษาจากการผ่าตัดสมองสี่หมื่นกว่าบาท
ไม่มีสตังค์จะจ่ายค่ะเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่ต้องจ่ายตรงนี้คือสี่หมื่นค่ะ
เพราะว่าพี่จ่ายเงินสดไปแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท จากโรงพยาบาลเปาโล
เนี่ยพี่ก็ติใจอยากได้ให้ใครก็ได้ยื่นมือช่วยเหลือน้องหน่อย
เราก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่อยากเอาเรื่องขนาดนั้นค่ะขอให้ช่วยเยียวยากันนิดนึง
ถามใส่กันนิดนึงว่าน้องเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่มาสนใจเลยอะ
มันก็เกินไปอะเนอะก็อยากให้เขาช่วยอยู่นะแต่เขาก็เป็นตำรวจนะคะ
จะทำทำยังไงได้
ทีนี้ฟังมุมของตำรวจดูบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกทศพลทองใบผู้กำกับการสพพระสมุทรเจดีบอกว่า
ตอนนี้ก็เลยเรียกสองฝ่ายทั้งฝ่ายคนเจ็บก็คือน้องน้องทั้งสามคนนะคะ
เด็กผู้ชายอายุสิบห้าเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าอีกสองคนเนี่ย
รวมถึงทางตำรวจสายตรวจที่ขับรถไปแล้วก็ไปเหมือนกับชนน้องจนน้องเขาเสียหลักล้มไปเนี่ย ครับ
เรียกทั้งสองฝั่งเลย มาคุยกัน คุยกันเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นทางน้องผู้ชายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็บอกว่าก็ยอมรับว่าขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาทจริงๆ
อายุไม่ถึงซ้อนสามกันมาอันนี้ก็ยอมรับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนทางฝั่งตำรวจสายตรวจเนี่ยค่ะก็จะมีการสอบสวนทางวินัยให้ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ถ้าเกินกว่าเหตุจริงเดี๋ยวตำรวจจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องที่บาดเจ็บ
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปไล่ดู
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากความเห็นเป็นสองฝั่งจริง
มุมหนึ่งก็บอกว่าก็หนูทำผิดกฎหมายกันทำไมหนีทำไม
คือเรื่องนี้เนี่ย ถ้าตำรวจทำเกินกว่าเหตุตำรวจก็ต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
ตามขั้นตอนแต่ว่ามุมหนึ่งที่เราจะต้องคิดเลยโดยเฉพาะน้องคนอื่นนะฮะ
หรือว่าครอบครัวอื่นก็แล้วแต่อย่างเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนตีสาม
ซึ่งไม่ใช่เวลาที่เด็กอายุสิบสี่ สิบห้า จะออกมาขี่จักรยานยนต์อยู่ในช่วงเวลาแบบนี้อยู่แล้ว อืมมัน
หรือว่าพ่อแม่เนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้ก็จะต้องรู้ว่าลูกไปไหน
ลูกจะไปไหนอะไรยังไงไม่ได้หมายถึงว่าจะโทษน้องครอบครัวนี้อะไรยังไง
การบาดเจ็บแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอยู่แล้วนะแต่ว่าก่อนอื่นน้องก็ต้องเข้าใจด้วยว่าในวัยของเราเนี่ย